ก็แต่งตัวพร้อมแล้วนะ
จะไปงานรัฐพิธีเปิดประชุมสภานะครับ

เขาจะไม่มีการตั้งโต๊ะแถลงนะ
ถึงข้อสรุปในการประชุมกรรมการบริหารพักนะฮะ

ความคิดเห็นของสสพักในการที่จะส่งใคร
ในการชิงประธานสภาหรือจะถอยยอมให้ก้าวไกลเนี่ย

นักข่าวคอยดักสัมภาษณ์อย่างเดียว
ใครลงมาจากลิฟต์ลงมาจากชั้นบน

แล้วคุณตายสิริวัลบอกว่าการประชุมของสอสอคือจบไปแล้วนะ

แต่ว่าตอนนี้กำลังประชุมกรรมการบริหารอยู่
เดี๋ยวจะเอามติของสสมาประชุมในมติของกรรมการบริหารด้วย
ตอนนี้ฟังเสียงกันสดสักนิดหนึ่งนะ
คุณสุธินให้สัมภาษณ์เรื่องอะไรอยู่ฟังเลยฮะ
ออกมาแล้วมันไม่ถูกใจกับประชาชนที่เขาตั้งตารอคำตอบณขณะนี้ หรือว่าอาจจะเป็นการพลิกแล้วก็เป็นไปตามที่มีการเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่ามีการเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์เข้าไปเป็นประธานสภาแทนในผลในส่วนของโควต้าของเพื่อไทย
จะจบยังไงเพื่อไทยมั่นใจว่าอธิบายสังคมได้

เราก็เชื่อว่าสังคมน่าจะมีความสุขมากขึ้นกว่า

คิดว่าแฮปปี้กว่าที่ผ่านมา ครับ

เพียงแต่ว่าอยู่ที่การโหวตนายกนั่นอีก

กันแน่นอน นะก็ยืนยัน
เดินหน้าตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยแน่นอน ใช่ใช่หลังตรงนั้นเสร็จ ทั้งสองฝ่าย
น่าจะคุยกันจบ ค่ำๆหรือดึกอาจจะมี
คงมีแถลง ต้องมีแถลงความชัดเจนให้ประชาชนใน ใช่ใช่ใช่ในวันนี้ อาจจะค่ำหน่อย นะ โอเค
ก็ก็มีความสุขขึ้นอยู่ ก็สบายใจขึ้น
เมื่อสักครู่นี้ตอนขึ้นไปก็เห็นสสแต่ละคนก็มีสีหน้าที่ค่อนข้างเครียดอยู่ ใช่ใช่แต่ตอนนี้ก็สบายใจมั้ง
ก็ไม่หรอกไม่หรอก ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนกับตอน ครับก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลมากขึ้น
ครับ นะโอเคครับ ครับ

ไม่รู้แต่ว่ากรรมการบริหารพรรคประชุมอยู่
ก็อาจจะไม่คุยกันอาจจะต่อโทรศัพท์ก็อาจจะจบ
อืม ไม่ไม่แน่ใจ

โอเค ไม่พอพอพอพอตามมาอย่างนี้ คำต่อไปชุมชนก็ถาม ครับ นะฮะ
อย่างที่บอกแนวทางของทางพัก
ก็อาจจะมีการพูดถึงเรื่องของตำแหน่งประธานสภา

เพราะว่ารัฐพิธีจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา

แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
อย่างที่คุณสุธินบอกนะฮะ
หลังจากนั้นน่าจะเป็นช่วงหัวค่ำนะครับ
เพื่อไทยก้าวไกลอาจจะต้องคุยกันนะครับ
และถึงจะมีข้อสรุปให้นักข่าวหรือสื่อมวลชนนำเสนอ
ใช่แล้วก็บอกว่าดูมีสีหน้าสีตายิ้มแย้ม
ดูน่าจะตอบคำถามประชาชนได้

ถ้ามีบรรยากาศสดมาแบบนี้อีกนะครับ

พร้อมกับข่าวการเมืองควบคู่ไปเลยนะฮะ